ในช่วงนี้เนี่ยหลายพื้นที่เขายังแรงกันอยู่
แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาแต่ว่าในบางพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแถวอีสาน

ชาวบ้านเองครับเขาก็มารวมตัวกันทำประเพณีแบบพื้นบ้านเป็นความเชื่อของเขา
ในการขอฝนครับ
นี่เลยครับจากสถานการณ์ภัยแรงนะครับก็ทำให้ชาวบ้านในหลายพื้นที่เขาก็หาวิธีแก้ปัญหาภัยแรง
ตามความเชื่อของชาวบ้านที่เขาร่วมกันสืบสารกันมาอย่างยาวนาน
อย่างที่นี่นะครับที่จังหวัดมหาสารคามเขาก็มีประเพณีที่เป็นการขอฝน
อย่างประเพณีเส้นสารปู่ตาซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนหกของทุกปีคือย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพร่ำ
แต่ก่อนตกเนี่ยแต่ที่นี่ทำไมยังแรงอยู่
ก็ใช่นะสิที่นี่ทำไมทำไมถึงยังแรงอยู่เพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาก็เลยมาร่วมกันทำพิธีขอฝนนี่แหละครับ
การที่จะขอฝนที่นี่เขาก็ต้องนำเครื่องเส้นไหว้อาหารคาหวานต่างมาร่วมประกอบพิธีกรรมที่ศาลปู่ตาของหมู่บ้าน
จากนั้นครับก็จะเริ่มสวดทำการประกอบพิธีโดยมีพ่อจ้ำหรือว่าพ่อใหญ่จ้ำซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านหมอพราหมณ์มาทำหน้าที่เป็นผู้นำในการประกอบพิธี
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสวดชาวบ้านก็จะนำอาหารคาวหวานที่เหลือจากการเส้นไหว้นะครับไปร่วมรับประทานอาหารด้วยกันก็คือคือไหว้บอกลาไหว้ลาใช่ไหม
ปั๊บก็จะแบ่งๆกันไปแบ่งๆกันไปนะครับเพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่าจะทำให้ชาวบ้านมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลน
จากนั้นครับคุณผู้ชมครับเมื่อทุกคน ได้ของข้าวของหวานติดไม้ติดมือกลับกันไปแล้วเนี่ยในช่วงนี้เห็นไหมเห็นไหมนี่เขา

โอ้โห สุกหรือยังอะ

นั่นแหละประมาณนั้นแหละเขาก็มาขอกันไป
แล้วก็พอได้อาหารการกินกลับไปแล้วนะครับ
โอ้โหเขาก็มีการเล่นน้ำกันนิดหน่อย

แล้วก็เป็นประเพณีที่บอกเลยนะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่มันก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขา
พอเขาทำแล้วเขาก็สบายใจ
แล้วเขาก็หวังว่าเอาล่ะยังไงซะปีนี้ก็หวังว่าจะ
น้ำท่าจะมาตามฤดูกาลอย่างที่เป็นไปตามทุกปีทุกปี
เพื่อให้การเกษตรที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรรมนะ
สามารถปลูกพืชปลูกข้าวและได้ผลผลิตตามที่ต้องการในปีนี้ ดีดี

ใช่ค่ะเป็นการแบบรำบวงสวงอะไรแบบนี้
เป็นประเพณีเนาะสืบสารกันมาในชุมชนในท้องถิ่นนะคะ
นานทีก็จะได้เห็นอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ
แล้วชาวบ้านเนี่ยเวลาที่มีงานแบบนี้ก็ชอบนะ
สาวก็จะได้แต่งตัวสวยมาฟ้อนมารำ